เอาอย่างนี้ดีกว่าไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันเลย
เพราะว่าวันนี้หลายคนก็รอแล้วก็ลุ้นกันมากเลยนะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
พาไปร่วมพิธีบวงสวงเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้อง
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่ามีหลายคนโชคดีถูกรางวัลไปแบบรัวเลย
แล้วคุณดูนะในระหว่างพิธีบวงสวงเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะ
มีหญิงสาวรายหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของร่างทรง
เธอเกิดมีอาการแปลกคล้ายกับว่าถูกแฝงร่างขึ้นมา
แล้วเธอเนี่ยก็กางแขนแขนเหยียดเกร็งออกมาแบบนี้เลยนะ
และท่าทางเธอเหมือนจะร้องห่มร้องไห้แล้วก็บอกว่าเจ็บมากเจ็บมาก
จากนั้นก็นั่งเกร็งแล้วก็บิดตัวไปซ้ายทีขวาที
ลักษณะแบบที่เราเห็นในภาพกันตอนนี้เลยค่ะ
ชาวบ้านก็เลยไปสอบถามแล้วก็ไปพูดคุยด้วย
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ตะเคียนเอื้องคำมาเข้าร่างมาแฝงร่างอยู่
แล้วยังบอกอีกด้วยนะว่าเธอมีอายุกว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ซึ่งตอนนี้เธอเจ็บปวดมากเธอร้องห่มร้องไห้เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ

จากนั้นหลังจากทำพิธีกันเสร็จเรียบร้อย
ชาวบ้านก็ได้มีการจุดประทัดอีกจำนวนห้าร้อยนัด
เสียงดังปุ้งปั้งกันไปแบบนี้นะคะ
พร้อมทั้งมีการนำเลขปลายประทัด
หวังว่าจะไปลุ้นไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพิธีบวงสวงนะ
ตะเคียนเอื้องคำและไฟล์คำ
ก็ชาวบ้านเขาเล่าต่อกันมามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกัน
อีกหนึ่งเรื่องราวของต้นตะเคียนครั้งนี้
ผมจัดให้สองเลย
เป็นตะเคียนคู่ตะเคียนแฝด
มาเข้าฝันชาวบ้านบอกว่าอยากใส่ชุดขาว
พาไปดูก่อนนะครับนี่คือตะเคียนแฝดสองต้น
ที่ถูกนำมาวางเอาไว้ภายในสำนักสงฆ์ริมขาน
หมู่หกตำบลดอนเป่าอำเภอแม่วังจังหวัดเชียงใหม่

ขนาดของต้นตะเคียนเนี่ยยาวประมาณสักห้าเมตร
ลำต้นเนี่ยประมาณสักสามคนโอบได้
ก็ใหญ่โตอยู่นะใหญ่นะชาวบ้านเขาเล่าว่า
พบต้นตะเคียนทั้งสองในลำน้ำขาน
หลังจากที่มีชาวบ้านเขาฝันฝันว่าฝันว่า
เห็นสองสาวพี่น้องนุ่งสบายสีเขียว
เดินเคียงคู่กันอยู่ริมน้ำขาน
พร้อมกับบอกว่าอยากจะขึ้นจากน้ำ
เพื่ออะไรมาสร้างกุศลสร้างวัดให้กับหมู่บ้าน
ปรากฏว่าหลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็พูดต่อต่อกันไป
แล้วก็สุดท้ายไปพบว่ามีต้นตะเคียนสองต้นนี้
จมอยู่ในน้ำจริงจึงได้นำขึ้นมาเอาไว้ที่วัด
ตั้งแต่วันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ทีนี้พอนำขึ้นมาไว้ที่วัดก็ทำหุ่นเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาด้วย
แล้วก็ตั้งชื่อเจ้าแม่ตะเคียนว่า
เจ้าแม่ตะเคียนทองฟ้าแฝดมีสบายแพร่และสบายพร
แล้วเห็นชุดสบายไหมเดี๋ยวจะได้เห็นใช่ ชุดสีขาวเห็นแล้ว
ชุดไทยสบายขาวที่ห่มให้กับเจ้าแม่ชาวบ้านเขาก็เล่ามาไง
เป็นเพราะว่าเจ้าแม่มาเข้าฝันบอกชาวบ้านอีกนั่นแหละ
ว่าอยากจะขอแต่งชุดสีขาวทั้งชุด
โอ้โหเขาจะจัดกระถิ่นนะตั้งแต่วันที่สามเอ็ดนู้นแล้ว
เมื่อวานนี้ เออนั่นแหละตั้งแต่เมื่อวาน
มาจนถึงวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
โอ้ท่าทางวันนี้จะคึกคักนะ ใช่

ทำให้ชาวบ้านแถวนี้เขาวิ่งขนลุกขนพองกันเลยทีเดียว
แล้วเขามาที่นี่เขาก็มีความเชื่อเหมือนกัน
ก็คือมาขอโชคขอลาบ
บอกแบบนี้นะได้โชคได้ลาบอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
เราไม่สามารถจะฟันทงลงไปได้
แต่ยังไงซะพอไปกันแล้วเนี่ย

เขาจัดให้ทอดกระถิ่นกันด้วย

แต่บางคนที่เขาไปขอโชคขอลาบแล้วเขาสมปรารถนา

สังเกตได้จากของแก้บนที่มาเยอะเหมือนกัน

ร่างทรงเนี่ยเวลาเราไปตามสถานที่ต่าง

เราก็จะเห็นว่ามีร่างทรงเกิดขึ้น
ซึ่งบางทีก็เป็นร่างทรงพญานาค
และอีกบางที่ก็เป็นร่างทรงเจ้าพ่อเสือ

ค่ะชาวบ้านบอกเลยว่าเนี่ย
เป็นการกำลังประทับร่างทรงของเจ้าพ่อเสือเลยนะ
ลักษณะท่าทางเหมือนเสือเลยครับ

ก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาแล้วมาสูบเป็น

เธอก็ส่งเสียงหัวเราะออกมาเสียงดัง
ก็มาจากการจัดพิธีไหว้เจ้าพ่อเสือประจำปี
ที่สารเจ้าพ่อเสืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเอง
บรรดาร้านค้าต่างในชุมชนก็มีการเขาเรียกว่าตั้งโต๊ะรับเจ้าพ่อ

ทีมข่าวของเราก็ตามไปดูที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะ
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร่างทรงเจ้าพ่อเสือด้วย
ปรากฏว่าหญิงเจ้าของร้านก็ประทับร่างทรงเจ้าพ่อเสือ
แล้วก็ยังให้คณะสิงโตเข้าคารวะเจ้าพ่ออีกด้วย
ท่าทางของเธอก็จะมีลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
ทางด้านชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่า
ปกติแล้วเจ้าพ่อเสือจะมาประทับร่างทรงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น

หากใครมาขอพรก็มักจะสมพรปรารถนาทั้งนั้นเลย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการค้ารวมไปถึงบางคนที่ขอโชคขอลาบก็มี

ซึ่งโชคลาภที่ว่านี้บางคนเขาก็ว่า
เข้าไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคจากบรรดาเลขปลายประทัด
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าการไปขออะไรต่างบางทีก็เป็นที่ยึดเหนียวทางใจ
คนที่ขอและสมปรารถนามันก็มีมาก
แต่คนที่ขอแล้วไม่ได้สมพรปรารถนามันก็มีเช่นเดียวกันนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่นี่ก็มีความเชื่อเรื่องของร่างทรงเช่นเดียวกัน
แต่นี่ค่ะเขาว่ากันว่าลักษณะแบบนี้เป็นเหมือนร่างทรงของพญานาค
ซึ่งภาพที่เราเห็นคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในวัดเลยนะ
บันทึกภาพเหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเอาไว้
ก็จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะที่สวมเสื้อยืดสีแดงเนี่ยนะคุณเห็นไหม
เมื่อทีมข่าวของเราเข้าไปสอบถามกับพระมหาอารยนันท์อนันโทท่านเจ้าอาวาส
ก็ทราบว่าผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะชื่อว่านางสาวชิลินีจันดีอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เธออ้างว่ามีพญานาคเข้ามาประทับร่างแล้วเชื่อว่าเป็นพญามุจลินนาคราชด้วย
แล้วเธอบอกว่าเธอเคยมีอาการในลักษณะนี้หลายต่อหลายครั้งแล้ว
แต่ส่วนใหญ่เวลาร่างทรงเข้าจะไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวเท่าไหร่
ซึ่งทางเจ้าอาวาสก็ได้มีการพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้นางสาวชิลินีเนี่ย
จนทราบว่าเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเธอฝันค่ะ
ฝันว่าพญานาคที่สิงสถิตอยู่ในวัดต้องการให้ช่วยทำบายสีถวายหลวงพ่อองค์ใหญ่
เป็นการเสริมบารมีจนกระทั่งในวันรุ่งขึ้นนะคะ
เธอก็เลยไปนั่งทำบายสีอยู่หน้าหลวงพ่อองค์ใหญ่แล้วจู่พอเธอทำบายสีเนี่ย
องค์พญานาคก็เข้ามาประทับร่างเธออีกครั้งก็เลยมีภาพออกมาแบบที่เห็นกันอยู่
เอาจริงนะคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เอามาฝากกันเพราะว่าบางคนเขามีความเชื่อแบบนี้แต่ไม่เชื่อเราก็ไม่ได้ลบหลู่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยก็อยากจะให้รู้ว่า
จริงแล้วคือความเชื่อกับคนไทยอยู่คู่กันมาช้านานแล้วเท่านั้นเอง
เรื่องของความเชื่อยังมีอีกเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้
ที่มันมีรูปร่างลักษณะแปลก

ใช่ก็เห็นบ่อยจนรู้สึกทุกวันนี้ไม่ค่อยแปลกแล้ว

แต่บางต้นมันแปลกจริงเพราะว่าบางต้นที่จะให้ดูเนี่ยนะครับ
อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกลักษณะใบเนี่ยนะมันดูหงิกงอ

คล้ายไหมนะ
พาไปที่วัดแห่งนี้ก่อนนะครับที่บริเวณชุมชนศาลาช่องฟ้าหรือว่าบ้านตาปะขาวหายอยู่ที่หมู่
สามตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

ชาวบ้านเข้าไปตรงนี้นะครับที่บริเวณตรงนี้เนี่ยเขากำลัง เชื่อกันเลยว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาแน่ มาให้โชคให้ลาบ หือ
อืมนี่แหละครับดูลักษณะของต้นนะเดี๋ยวจะได้เห็นนะ
สังเกตที่ใบ อยากให้ดูที่ใบ
เนี่ยยังดูแล้วยังไม่เห็นใช่ไหมแต่เดี๋ยวได้เห็นเพราะว่าสาธุชนเข้ามาแล้วนี่โอ้ย ยังไม่เห็นน่ะไหนอะ
คือใบเนี่ยนะมันคล้ายกับพญานาค
ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าตรงนี้เนี่ย เคยมีต้นตาลที่ยืนต้นตาย
แล้วก็ออกดอกออกลูกเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ทีนี้ก็มีต้นตาลอยู่ต้นหนึ่งออกใบมาเป็นรูปพญานาค
ลักษณะแบบนี้ตามความเชื่อของเขา ชาวบ้านเขาก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบนะครับ
แล้วยังปักป้ายเอาไว้อีกนะ บอกว่า Lady and Gentlemen. บอกว่า
Welcome to ต้นลาน in here.
ก็เป็นการต้อนรับไงทั้ง สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ
ท่านที่มาที่นี่ท่านสามารถชมต้นลานบริเวณนี้ได้ที่ออกใบเป็นรูปพญานาค
ก็เป็นความเชื่อของเขานะคือมันก็มีความแปลกอะ
ชาวบ้านหลายคนก็เออมากราบวงกราบไหว้กันไปเพราะเขามีความเชื่อเรื่องของพญานาคกันจริง
อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะแล้วเขาก็เชื่อว่าน่าจะมีพญานาคมาอาศัยอยู่ตรงนี้
เพื่อปกปักรักษาชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับ
แล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเออต้องลองถามชาวบ้านเขาดูว่า
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยมีคนได้โชคได้ลาบบ้างไหม
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเคยนะเคยมีคนได้โชคได้ลาบเหมือนกัน

ป้าปุ๊แกก็มาด้วยไงวันนั้นป้าปุ๊บอกว่าเคยได้โชคมาแล้วสองงวดครับน้องใบตอง
ที่ผ่านมาป้ามาเนี่ยนะก็จุดทูบถวายพวงมาลัย
จากนั้นก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายไปที่ใบนั่นแหละ
แล้วก็กลับไปนั่งวิเคราะห์ต่างนานา
แล้วคุณป้ายังบอกอีกว่ามันยังมีอีกจุดหนึ่งของต้นนี้
ที่มีลักษณะเหมือนกับนาคปรกก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
แล้วป้าปุ๊กก็ยังบอกอีกนะว่า เห็น เห็นอีกแล้ว

ต้นลานมันเคลื่อนที่ไม่ได้คุณป้า

มันเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้แต่ต้นลานเนี่ยเขาบอกว่า
หกสิบปีได้มั้งมันจะออกผลมาแต่ละที
ก็ว่ากันไป ใช่ค่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งที่แล้วกันเนาะ
ที่บ้านหนองบัวบานจังหวัดอุดรธานี
ได้ยินมาว่าที่นี่ช่วงนี้ชาวบ้านหลั่งไหลกันมาเยอะมาก
เพราะเขาเชื่อว่ามีสารศักดิ์สิทธิ
ที่เคยบันดาลให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาไงตามไปดูกันดีกว่า
ชาวบ้านก็หลั่งไหลกันมาเยอะแยะไม่ขาดสายเลยนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศจากศาลปู่ตาปู่ทองมา
คือคุณค่ะคนเยอะจริงเดินทางมาเยอะจริง
จากว่าสารแห่งนี้เป็นสารที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันมาว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
หวังอะไรให้มาขอขออะไรไปก็มักจะได้อย่างนั้น

เขาบอกว่าบางคนมาขอเรื่องของโชคลาภเนี่ยได้เหมือนกัน
แต่จริงไม่จริงอันนี้มันพิสูจน์กันไม่ได้
แต่ชาวบ้านเขาเล่าก็เป็นสิ่งที่บอกต่อกันไป
แล้วก็มีหลายคนที่เดินทางมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบ
ปรากฏว่าขอไปก็ได้โชคได้ลาบกลับไปก็มี
บางคนขอไปไม่ได้ก็มีแล้วกลับมาขอใหม่ก็เยอะ
ก็เป็นซะอย่างนั้นมันก็มีทั้งคนที่ถูกแล้วก็ไม่ถูก

ถึงขนาดที่ว่ามีชาวบ้านที่โชคดีแล้วก็มีจิตศรัทธาเนี่ยนะ
ลงทุนนำเงินมาสร้างสารหลังใหม่ให้กับสารปู่ตาเลยแหละ

จากนั้นนะคะชาวบ้านนอกพื้นที่นะ
ที่เดินทางมาจากไกลก็มีเหมือนกัน
มาไหว้สารปู่ตาเล่าบอกว่า
หลังจากที่มากราบไหว้มาขอโชคไปกลับไปฝันเลย

ปู่ไปหาพร้อมกับนำช้างไปให้จำนวนห้าเชือก
เขาก็เลยบอกว่าเชื่อว่าปู่เนี่ย
อาจจะต้องการมาบอกอะไรบางอย่างกับเขาหรือเปล่า
เขาก็คิดแบบนี้ตื่นมาก็เลยยังไงดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องแบบนี้คุณผู้ชม
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
คนเราเนี่ยจะโชคดีหรือว่าโชคไม่ดีอะไรอย่างนี้
มันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดดีทำดีหรือเปล่าด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราจะไปขออย่างเดียว
มันก็จะได้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ
ถูกไหมคุณบางทีเนี่ยถ้าเราอยากได้อะไรที่มันดี
เราก็ต้องทำสิ่งดีไปก่อน
อย่างเช่นเวลาไปขอเรื่องของหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จ

ใช่แล้วมันจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ไง
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าการขอพรบางทีเราไม่อยากให้หวัง

เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำเราลงมือทำไม่ว่าอะไร

เดี๋ยวพาไปที่โขทัย จังหวัดสุโขทัยนี่พาไปที่ที่หนึ่งที่ชาวบ้าน
เขามีความเชื่อว่าได้โชคได้ลาบกัน
เขาบอกว่าถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยนะ

ไปขอจากตาจันยายศรี นั่งคู่กันเลยเห็นไหม
นี่คือบรรยากาศที่วัดพลายชุมพลบ้านหางคลองหมู่ที่ห้าตำบลบ้านกล้วย
อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่นะเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบนะฮะ
จากขันน้ำมนต์ที่ศาลตาจันยายศรี
คือที่ผ่านมาชาวบ้านเขาเดินทางมาขอโชคขอลาบกันแล้ว
แล้วไปดูอ่างน้ำมนต์นี่แหละ
แล้วสุดท้ายก็เออถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
พอถูกแล้วเนี่ยนะชาวบ้านเขาก็ต้องนำอาหาร
ข้าวหวานผลไม้หมากพลูพวงมาลัยมา ถวาย ตาจัน ยายศรีไง อ๋อเตรียม ถ่ายไว้แล้วครับ
ก็เหมือนมาเป็นการแก้บนนะครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้คือวันสองวันที่ผ่านมานะ
เราก็มีภาพบรรยากาศมาให้ดูก็มันใกล้แล้วเนาะ
แล้วยิ่งวันนี้เป็นวันที่จะได้รู้ผลกันแล้ว

แน่นอนมาถึงก็ไม่พลาดนะไปส่องอ่างมันซะหน่อย

ใครจะมองเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่แล้วกันเนอะ

ถ้าเกิดว่าเราไปทำบุญไปขอโชคขอลาบ

แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้โชค

ก็ใช่ ยังไงซะคิดดีทำดีเนาะ

เข้าวัดก็สบายใจแล้วว่ากันแบบนี้ละกันนะคะ
ต่อที่จังหวัดกำแพงเพชรจ้ะคุณผู้ชม
ที่นี่ต้องบอกว่าคึกคักเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าประชาชนชาวบ้านที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกุมาร
ก็เดินทางไปไปกราบไหว้ไปขอโชคขอลาบจากสองกุมารจ้า
วัดแห่งนี้คือวัดน้ำดิบค่ะ
หรือวัดเชตวนารามนั่นเองนะคะ

เราพาคุณผู้ชมไปวัดนี้บ่อยมากเลยนะ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าเมื่อคืนหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ทางวัดเขามีการจัดพิธีพุทธาพิเศษเหรียญสิงห์เหนือเสือใต้
โดยด้านหน้าเหรียญจะเป็นรูปของสองเทพกุมาร
ก็คือจะเป็นรูปของน้องปิ่นเพชรเดินจุงมือกับพี่ไข่

ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นด้านหลังเหรียญนะคะเป็นยันมหาลาบ
ซึ่งปลุกเสกโดยครูบาโชคชัยชัยวุฒโธ
เป็นผู้สร้างกุมารปิ่นเพชรนั่นเองนะคะ
ก็ทำให้มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้มาขอพร
เดินทางมาที่วัดน้ำดิบแห่งนี้กันแน่นวัดเลยในช่วงนี้
แล้วก็คึกคักไปด้วยผู้คนที่มากราบไหว้และมาปิดทองด้วย
รวมทั้งเข้าไปดูในบริเวณอ่างน้ำมนต์ด้วยเพื่อจะไปเสี่ยงโชคต่อ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมีคนมาแก้บนด้วยกัน

เสียงดังป้องกันไปนะ
แต่ว่าเรื่องของการจุดประทัดเนี่ยมันก็เป็นการขอพรหรือว่าบางคนบนบานสารกล่าวเอาไว้ก็ว่ากันแบบนั้น
ด้านนางสาวพัชรินจุ่มผู้อายุ ยี่สิบหก ปี
เล่าให้ฟังว่าในวันงานของทางวัดนะคะได้มีการจัดให้มีกิจกรรมตักมัชฉาพาโชค
มัจฉาพาโชคเนี่ยนะคือทางวัดเนี่ยเขาจะนำสิ่งของต่างๆที่มีประชาชนมาแก้บนแล้วก็มาไหว้น้องปิ่นเพชรกับน้องไข่

เขาก็จะนำของต่างเหล่านี้มาแจกเป็นของรางวัล

ตัวเองก็เลยไปตักมัชฉาพาโชคมาแล้วปรากฏว่าได้เนี่ยเนี่ยอันนี้เลย

น่ารักดีเธอก็เลยได้ของรางวัลกลับไปก็เอากลับบ้านไป
แล้วจู่เธอบอกคืนนั้นเหมือนเกิดเรื่องที่มันแบบประหลาด

ตอนนอนเนี่ยเธอถอดนาฬิกาข้อมือสายหนังเลยนะแขวนเอาไว้ที่หัวเตียง
ตกดึกพอทุกคนหลับปั๊บในความเงียบ
เธอได้ยินเสียงของตกที่หัวเตียงดังปุ๊บ
แล้วก็ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นทั้งที่เฮ้ยยังไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกเลย

แล้วตามเสียงของตกไปค่ะเสียงอะไรตกตื่นมาเปิดไปดูซิ
ปรากฏว่านี่นาฬิกาข้อมือของเธอที่แขวนอยู่น่ะมันตก
แล้วสายมันก็ขาดแล้วคุณดูจากรอยขาดเมื่อกี้สิ
มันเป็นรอยเหมือนถูกตัดจากสิ่งมีคมเหมือนกันนะ
มันไม่ใช่รอยเปื่อยแล้วขาดอะใช่ไหม
คือสายหนังเธอบอกเธอเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะมันไม่น่าจะขาดง่ายขนาดนี้
เธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าน้องปิ่นเพชรกับน้องไข่เนี่ยห่วงรถของเล่นไหม
เธอคิดแบบนี้นะ แล้วทำไงอะถ้าคิดแบบนี้
กลับมาที่วัดเลยเอาของเล่นที่เธอตักมัชชาพาโชคได้ไปคืน
พร้อมกับไปจุดทูปขอขมาบอกกล่าวด้วยเออบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไรแบบนี้
แต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเธอบอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจ
ทำแบบนี้แล้วสบายใจ เออทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำกันไปว่ากันแบบนี้นะจ๊ะ